ทนายตั้มเปิดเผยบอกว่าหลังจากเขาได้ไปพูดคุยกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยนะ
เขาบอกว่าแนวโน้มสำนวนคดีเป็นแบบนี้คุณวราพรคุณผู้ชมฮะ
มันมุ่งไปที่อุบัติเหตุอุบัติเหตุที่มีคนประมาท
ส่วนผลทางนิติวิทยาศาสตร์รออยู่ไม่เกินเจ็ดวันครับ
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดครับหรือว่าทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า ผมได้มีโอกาสเข้าพบพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งคุยกันประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อสอบถาม
และให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมซึ่งแนวโน้มของสำนวนสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุครับ
ซึ่งเกิดจากความประมาทของผู้ขับเรือ โดยตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างที่เป็นไปได้
ซึ่งประเด็นที่ประชาชนสงสัยตำรวจได้ตรวจสอบเกือบครบถ้วนแล้ว
ขณะนี้รอการแปลผลทางนิติวิทยาศาสตร์คาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินเจ็ดวัน
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้แจ้งอีกว่าหากประชาชนมีข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์สามารถส่งมอบให้ชุดสืบสวนสอบสวน
เพื่อรวบรวมประกอบเป็นพยาหลักฐานต่อไปได้ครับ
นี่คือความคืบหน้าจากฝั่งของทนายตั้มนะฮะ